มาดูบอลหญิงกันหน่อยประเดิมสนามเกมแรกสำหรับทีม
สาวไทยนะครับทัพชาบาแก้วก็เอาชนะสิงคโปร์ไปได้
โค้ชวิโยครับกุญซือชาวญี่ปุ่นก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผลการ
แข่งขันถือว่าออกมาดีนะครับแต่ว่าเรื่องของสนามการแข่งขัน
ก็มีการติติงมาด้วยนะครับบอกว่าทำให้เกมการขันเล่นยาก
แล้วก็ต้องมีการปรับจังหวะการเล่นอยู่หลายต่อหลายครั้งเหมือน
กันนะครับเดี๋ยวก็ต้องดูกันต่อว่าสถานการณ์ที่มองไปถึงนัด
ต่อไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันด้วยนะครับแต่ย้อนไปดู ไฮไลท์กัน

ก็เป็นเกมที่ทีมสาวไทยเนี่ยนะครับดีกรีแชมป์ห้าสมัย แต่ว่าใน
ครั้งหลังสุดเนี่ยเราไม่ได้เหรียญทองนะครับเจอสิงคโปร์ ได้
เร็วเลยครับนาทีที่หกจากทางกัญญนัทเชษฐบุตรแล้วก็นาทีสิบหกนะครับ
ศูนย์ จากณัฐวดีปล่ำนาค แล้วก็นาที ยี่สิบ มาได้ สามศูนย์ นะครับ ชั

หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีประตูเพิ่มครับ ยี่สิบ นาทีแรกอัดไป
สามศูนย์แต่บอลได้ไหลเพิ่มไปแล้วครับ ก็จะเป็นสามแต้มอยู่ครับ นัดต่อไปเจอกับเมียนมาวันที่ สิบสาม พฤษภาคมในเวลา หนึ่งทุ่ม
หลังเกมเนี่ยโคมิโยครับกุญซือชาวญี่ปุ่นก็บอกว่าเกมนี้เป็นเกมแรกนะครับ
เรื่องของสภาพร่างกายเรื่องสนามมีความยากพอสมควรส่วนผลการแข่งขันก็นำไปก่อนถือว่าน่าพอใจ
แต่ว่ายังมีเรื่องต้องปรับก็คือเรื่องการจบสกอร์ก็จะเห็นได้ว่าครึ่งหลังเนี่ยไม่สามารถยิงเพิ่มได้
ส่วนบอลชายครับชุดซีเกมลงฝึกซ้อมต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อม
นัดต่อไปเจอกัมพูชานะครับสิบสี่พฤษภาคมเวลาหนึ่งทุ่ม
เกมแรกเนี่ยไทยแพ้มาเลเซียหนึ่งต่อสองก่อนชนะสิงคโปร์ห้าศูนย์ก็แซงกลับมานำเป็นจ่าฝูงอีกครั้ง
ส่วนการฝึกซ้อมจากกฤษภารพลก็บอกนะครับว่าจากการได้ร่วมงานกับทางมาโน่ตอนนี้ก็เริ่มจะปรับจูนเข้ากันได้มากขึ้น
เกมแรกเหมือนเป็นการทดลองบางอย่างเกมต่อมาก็ทำดีขึ้นเรื่อยแล้วก็ได้ผลสกอร์ที่น่าพอใจ
คิดว่าตอนนี้ก็เข้าใจแนวทางการเล่นของโค้ชมากขึ้นเรื่องตำแหน่งก็ไม่ต้องปรับเยอะเท่าไหร่

ส่วนควันหลงครับการแข่งขันคิกบ็อกซิ่ง
การพบกันระหว่างเปียมสุขเพิ่มขุนทศจากไทยเจอกับทางอาแมนด้า ลูแพตตี้จากอินโดนีเซีย
ปรากฏว่าเปี่ยมสุขเนี่ยก็ทำผลงานยอดเยี่ยมนะครับ
ไล่เตะคู่แข่งอย่างต่อเนื่อง จนคู่แข่งเนี่ยโดนนับด้วย
แต่สุดท้ายสาวไทยแพ้อินโดนีเซียครับอย่างเหลือเชื่อเลย
ก็ได้เพียงแค่เหรียญทองแดงหลังจบการแข่งขันก็เป็นดราม่าในโซเชียลมีเดียเหมือนกันนะครับ
บัวขาวบัญชาเมฆผู้จัดการทีมก็เข้าไปปลอบเปี่ยมสุข
ร้องไห้หนักมากครับจากการแพ้ในครั้งนี้
ได้ทำการประท้วงผลการแข่งขันแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับ
ถือว่าเต็มที่แล้วก็เคารพกติกา ก็สู้กันใหม่ครับตัดเชือกอีกหกรุ่นนะครับ
เดี๋ยววันนี้ก็ตามลุ้นเชียร์กันนะครับ
ส่วนฟุตซอลทีมชาติไทยก็เจอปัญหาของเจ้าภาพต่อเนื่องครับ
มีปัญหาเล็กน้อยเนื่องจากเจ้าภาพเนี่ยจัดมินิบัส เนี่ยครับตามภาพที่เห็นนะครับ
คันเล็กครับจุได้ยี่สิบที่นั่งแต่ทีมมีสามสิบคนก็อั่นเข้าไปครับ
แล้วก็มาถึงสนามซ้อมเนี่ยไม่มีการเปิดแอร์ให้อีก
คุณสุธินบัวตูมครับผู้จัดการทีมก็บอกว่าตอนนี้
ถ้าพูดถึงความเคลื่อนไหวของทีมเลยนะครับก็อยากจะเล่าให้ฟังเหมือนกันว่า
ถ้าเท่าที่เห็นในฟุตซอลไทยเนี่ยก็พัฒนาการเนี่ยยังคงมีต่อเนื่อง
แม้จะเป็นสายเลือดใหม่แต่ว่าที่พัฒนามาเริ่มจะทัดเทียมกับไทยเนี่ย
ก็คือฟุตซอลมาเลเซียนะครับนัดล่าสุดเจอกันเนี่ยไทยชนะ สี่สอง
ก็แน่นอนเลยครับทำเอาเหนื่อยเหมือนกันนะครับกว่าจะยิงได้
น่าทำการบ้านพอสมควรเหมือนกันครับมาเลในเกมนี้ก็รู้จุดแข็งจุดอ่อนกันพอสมควร
ก็กำชับนักกีฬานะครับว่าห้ามประมาทโปรแกรมเกมแรกไทยเจอมาเลเซีย
พฤษภาคมนะครับในเวลาบ่ายโมงก็ลุ้นเชียร์กันได้นะครับ